คะหมอปลามาแล้วค่ะกรณีน้องเออายุสิบสี่อะค่ะ
ที่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าอยากจะให้หมอปลามาช่วยบ้านน้องอยู่ที่ราชบุรีนะคะ
น้องเขามีอาการแปลกใช่ไหมคะอยู่ดีก็เล่นแต่โทรศัพท์มือถือ
ไม่พูดไม่จาอะไรกับใครไม่อาบน้ำเก็บตัวคนเดียวแล้วไว้ผมยาวเลย
นี่หมอปลามาแล้วไปกับทีมข่าวของเราด้วยนะคะคุณบอมอภิวัฒน์นะคะ
ไปที่บ้านของน้องที่อำเภอปากท่อค่ะน้องหลับอยู่ในบ้าน
หมอปลาบอกขอดูอาการน้องเอหน่อยอืมเด็กชายอายุสิบสี่
คุณผู้ชมค่ะ พอน้องเอเห็นหมอปลากับทีมข่าว
น้องเอทำหน้าตกใจมากคือตาแข็งตาขวางเลย ตาขวางใส่เลย ตกใจเลยเหรอ
คือคุณพ่อกับคุณแม่พยายามจะปลุกให้น้องลุกขึ้นมาคุยกับหมอปลาอืม
น้องไม่ยอมนะพี่อุ๋ยเนี่ยตาขวางตาแข็งแบบน้องขัดขืนนะคะ
ถามอะไรก็ไม่ตอบค่ะ หมอปลากับคุณน้ำฟ้าเนี่ยก็พยายามจะพูดนะ
บอกถ้าไม่ให้ความร่วมมือเดี๋ยวต้องเอาตัวไปรักษาที่บ้านนะอืม
น้องเลยยอมท่าทีอ่อนลง ยอมพูดเป็นครั้งแรก
หลังจากไม่พูดมาเกือบปี และที่ไม่อาบน้ำบอกว่าขี้เกียจ
ไม่อยากอาบ แต่พ่อกับแม่บอกว่าไม่ว่าจะตอบอะไร

เพราะลูกไม่พูดมาเป็นปี ดีใจที่ได้ยินเสียงลูก
หมอปลากับคุณน้ำฟ้าพยายามเกลี้ยกล่อมนะคะให้น้องไปอาบน้ำ
น้องยอมนะ ยอมค่ะ แม่น้ำตาไหลเลยอะค่ะ
แม่ร้องไห้เลย ก็ถามว่ารักแม่ไหม
ถ้าลูกรักแม่ลูกอาบน้ำทำเพื่อแม่นะ น้องตอบว่ารัก
แล้วลุกเลยค่ะไปอาบน้ำไปตัดผม อุ้ยนี่นี่เล็บ
โอ้โหเล็บยาวไม่ได้ตัดแบบปี นึงไม่ตัดเล็บ
ไม่ตัดผมไม่อาบน้ำไม่ไม่ออกจากที่จากห้องนอนเลยอะ
แต่สุดท้ายยอมแล้วว่าพี่อุ๋ยนี่ยอมแล้ว

ทำไมไม่คุยกับพ่อกับแม่ครับ
ถ้าไม่คุยลุงก็ต้องเอาหนูไปโรงพยาบาลนะ
ก็มันไม่อยากคุยอะ จะหาว่าลุงใจร้ายไม่ได้นะครับ
ที่ที่ไม่อาบน้ำอะ เพราะอะไรลูก
ก็มันขี้เกียจ เพราะมันขี้เกียจ ตรงดีลูก
แล้วทำไมหนูถึงนอนกลางวันกลางคืนหนูไม่นอนอะครับ
ก็ขี้เกียจนอนอีกนะ รักแม่ไหมอ้ำ?
รักไหมพูดดิลูกรักไหม รักแม่นะอาบน้ำนะ รัก ทำเพื่อแม่นะอาบน้ำ
แม่ร้องไห้เลย คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลยในเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
บอกอย่าโทษผีเด็กอาจจะแค่ขี้เกียจหรือเปล่า
ติดเกมไม่อยากอาบน้ำหรือเปล่า ตอนที่คุณพ่อคุณแม่ร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนให้ประสานหมอปลาเนี่ย
ค่ะ บอกว่าน้อง น้องคนนี้นะฮะ เราชื่อสมมติว่าน้องเอใช่ไหมน้องเอใช้เป็นนามสมมุติอะค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ไปเรียนหนังสือปกตินี่แหละแล้วพอช่วงโควิดเขาก็เป็นเรียนออนไลน์ใช่ไหม
ค่ะ พอถึงเวลาสถานการณ์ดีขึ้นต้องไปเรียนตามปกติเนี่ย ลูกชายไม่ไป อืม
พอไม่ไปแล้วเนี่ยพฤติกรรมก็คือกลางวันนอนอยู่แต่ในห้อง
แล้วไม่พูดไม่จากับใคร ไม่พูดไม่จา กลางคืนตื่น
แต่อยู่กับอะไรรู้ไหมค่ะอยู่กับโทรศัพท์มือถือ ก็นั่นไงคะ
พ่อกับแม่บอกเคยพาลูกเนี่ยไปหาหมออืม
บอกต้องรักษาเพิ่มเติมต้องมาตรวจอย่างละเอียดนะ
ว่าจะมีอาการอะไรเกี่ยวกับทางเรื่องของจิตศาสตร์การติดเกมหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
แต่พ่อกับแม่บอกไม่มีเวลาพาไป ค่ะ
แล้วก็ไปสงสัยเรื่อง บ้านบ้านล้างบ้านอะไรคือเนี่ย
แล้วก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้พาลูกไปหาหมอเพิ่มแล้วลูกก็อยู่อย่างนี้มาเป็นปี
แต่พอวันนี้พอน้องพูดแล้วน้องก็ยอมตอบยอมอาบน้ำ
มันก็เหมือนกับว่ามันไม่น่าจะใช่เรื่องผีแล้วหรือเปล่าพี่อุ๋ยแต่แต่พี่อุ๋ยคะคุณผู้ชมค่ะ

แต่หมอปลาบอกว่าน้องถูกวิญญาณสัมภเวสีสิงนะ

เอาจริงหมอปลาบอกแบบนี้ค่ะ

อันนี้ตัดผม ตัดผมนะเปลี่ยนเสื้อผ้าตัดเล็บอะไรนะ

แต่ผมตัดยากมากเลยดูสิ
โอ้โหนี่คือผมมันจับกันเป็นก้อนเลย

เหาเต็มเลยไข่เหาอะไรเต็มเลย

ได้ครับได้ครับ ระวังมันโดดขึ้น

โอ้ยเข่าเต็มเลย เด็กดูข้างนี้สิลูก
เห่าจะเข้าหูหนูแล้ว มากินหูแล้ว เข้าหูปะเนี่ย น้องเขา กินหูไหมกินหูไหม โอ้ยกินหูเป็นแผลเลย กินหูเนี่ยเป็นแผล
เหมือนได้ลูกกลับมาไหมแม่ เหมือนได้ลูกใหม่กลับมาเลยค่ะ แม่อยาก
บอก อยากพูดอะไรกับอ่า

บอกว่าขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณที่ว่าหมอปลามาช่วยพี่น้ำฟ้ามาช่วย แม่ขอบคุณ บีบีบีนี่ นี่ดูนี่ ยกมืออย่าหน้ามากขอถ่ายเออมือเดียวพอ หลับตาไว้หลับตาไว้ แสบไหมแสบไหมไม่แสบนะ คือเห่ามันกัดกิน

นะพี่อุ๋ยไข่เห่าเต็มเลย
เขากลัวจะเห่าจะไปไข่ในหูเลยด้วยซ้ำ

ว่ามันเป็นเรื่องลี้ลับอะเพราะหมอปลา

น้ำตาไหลอะหมอปลาบอกว่า

หรือสถานที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณพวกสุสานพวกนี้อย่าไปเด็ดขาด
ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้ผมคิดว่าคงจะไม่ได้ลูกตัวเองคืนมา
แต่วันนี้คือยังดีพอเราไปแตะเนื้อต้องตัวเขาปั๊บ
นักข่าวคุยปั๊บเขาเริ่มมีปัญญาที่ดี

เรื่องนี้มาแล้วแต่วิจารณญาณนะแต่ที่ผมบอกว่า
ไม่เจอกับครอบครัวนี้คุณไม่รู้หรอกว่าเขาเจ็บยังไง
เขาเหมือนตายทั้งเป็นนะลูกเขาที่มีชีวิตอยู่

และคำพูดแต่ละครั้งที่บอกแล้วมันจุกทุกคำอะ
ที่เขาพูดออกมาเพราะมันไม่ใช่คำพูดของเด็ก

สรุปคือหมอปลารับตัวน้องไปรักษาเจ็ดวันนะคะ
เป็นครั้งแรกในรอบปีที่น้องออกจากบ้านค่ะ
พาไปกินไก่ทอดแล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยวทะเล
และให้ดูการ์ตูนน้องชอบดูการ์ตูน
พอไปดูมือถือของน้องค่ะ

พี่อุ๋ยน้องดูแต่การ์ตูนอ่านการ์ตูนออน
ไลน์เอ่ยอะไรเอ่ยนี่พาน้องไปกินไก่ทอด ใช่ค่ะแต่น้องเขาก็ไม่ได้ไปดูอะไรที่มันรุนแรงหรือเร้นลับอะไรในมือ จะได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะ
ถือเขานะคะเพราะว่าลองไปตรวจเนี่ยไปดูย้อนหลังว่าน้องเขาดูอะไรบ้างในมือถือค่ะคุณผู้ชม
ส่วนใหญ่จะเป็นการ์ตูนอ่านการ์ตูนการ์ตูนออนไลน์แบบนี้
แต่ในแง่ของการดูการ์ตูนอะไรพวกนี้ทางออนไลน์เนี่ย
คือถ้าเกิดไม่ห้ามไม่จำกัดเวลากันเนี่ย

วนไปเรื่อยอะไรแบบนี้ต้องสังเกตพฤติกรรมของลูกหลานกันด้วยนะคะ
ได้เปลี่ยนบรรยากาศไปอยู่หมอปลาสักเจ็ดวันอาจจะดีขึ้น